ที่เกริ่นกันไว้เมื่อสักครู่เรื่องของกลุ่มวัยรุ่นตีกัน

เป็นร้านขายของที่เขากำลังจะปิดอยู่แล้ว
แต่วัยรุ่นคือวิ่งไล่กรูกันเข้ามาตีกัน
แล้วคือข้าวของเขาก็เลยเสียหายกันหมดเลยนะคะ
ไปดูคลิปกันค่ะ โอ้ย ตายแล้วเป็น เจ้าของร้านนี่ อืม เป็น
มับเลยอะ ใช่คือเขาจะปิดร้านอยู่แล้วเนี่ยเจ้าของร้านเขาก็นั่งอยู่ดีๆคือแบบกำลังจะปิดร้าน อยู่ๆร้านคึกคักขึ้นมาซะอย่างนั้น ฮะ เออเขากำลังจะหลับไงง่วงง่วง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมพี่เขานิ่งนิ่ง
เพจนี้เนี่ยเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขานำมาโพสต์เอาไว้คลิปนี้นะคะ ข้อความก็คือไล่ตีไล่ฟันกันแบบนี้เลยอ๋อ
ชาวบ้านร้านค้าที่เขาไม่รู้เรื่องเขากลัวนะ
เกือบตายจะฟังจะฟันกันที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่ร้านของเขาอย่างนี้นะ

ในคลิปจะเห็นว่าชายใส่เสื้อดำที่เป็นเจ้าของร้านที่นั่งเฝ้าร้านอยู่

นั่งแมวอยู่แล้วอยู่

คนแรกเข้ามาข้างในคนที่สองที่สามตามกันเข้ามา
พอเจ้าของร้านออกไปดูกลายเป็นโดนลูกหลงโดนรุมไปด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลศรีชนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

ค่ะเขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงดึกประมาณเที่ยงคืน
ตอนนั้นเขากำลังจะปิดร้านอยู่แล้ว

วิ่งไล่กันมาแล้วก็มาทำร้ายร่างกายกัน
เข้ามาข้างในร้านเลยนะคะคนที่หนีเข้ามาในร้านอะคือตอนแรกเหมือนจะมาขอความช่วยเหลือ
แต่ปรากฏว่าก็ถูกวิ่งตามเข้ามาแล้วก็โอ้โหเข้าของหล่นกระจัดกระจาย
พังเสียหายตามคลิปนี่แหละค่ะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเจ้าของคลิปหรือเจ้าของร้านเขาบอก
เขาไม่รู้จักกลุ่มคนก่อเหตุเลยเห็นว่ามีมาซื้อของที่ร้านอยู่บ้างนะคะ
เป็นลูกค้าทั่วไปแต่ไม่ได้สนิทสนมจึงไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
อย่างไรก็ตามเมื่อคืนนี้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้แล้วค่ะ
ค่าเสียหายนี่อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเรียกจากคนไหนเหมือนกันนะคะ ร้านค้าเนี่ยโอ้
โชคร้ายไปด้วยเลยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ